ตัวเป็นอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
เวลาเราทำกับข้องกับข้าวเราตั้งเตาแก๊ส

เพราะว่าเหตุการณ์ต่อไปที่จะดู

และนี่คือหม้อระเบิดค่ะคุณ

คุณโอ้โห แล้วกำลังกวาดบ้านกำลังทำความสะอาดอยู่

เหมือนแบบจู่ก็มีอะไรระเบิดขึ้นมาค่ะ

มาแบบไม่ตั้งตัวแล้วโชคดีที่คุณพี่เขายืนห่างจากหม้อนะ

ถ้าใกล้กว่านี้นิดเดียวนะคุณ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเป็นนาทีชีวิตเฉียดตายเหมือนกันเนาะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
บางคนก็อยากถามว่าเอ๊ะหม้อแบบไหนทำไมมันถึงระเบิดแบบนี้อะ
มีคนเข้ามาให้ข้อมูลเหมือนกันนะคะว่าหม้อที่คุณพี่ใช้อาจจะเป็นหม้อนึ่งหรือว่า
หม้อต้มแรงดันคุณนึกออกไหมแต่จริงอะหม้อต้มประเภทนี้มันจะมีเซฟตี้หรือมันจะมีวาว
อยู่แล้ว ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามันใช้มานานแล้วจนมันชำรุด ค่อยเปิด
แล้วระบายแรงดันออกมาไม่ทันหรือเปล่าก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตู้มขึ้นมา
ยังไงก็ตามคลิปนี้เอามาให้ดูกันไม่รู้แหละว่าแบบไหนจะเป็นอุทาหรณ์
เตือนไว้สำหรับคนที่ทำกับข้าวหรือทำอาหารในครัวแล้วก็เนี่ยต้มไว้แล้วเดี๋ยวเดินมาดูนึกออกไหม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเช็คสภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณใช้ถ้ามันชำรุดอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ต้องใช้คุณ
ทำอย่างอื่นไปก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยรวมไปถึง
เปิดเตาแก๊สอะไรทิ้งไว้บ่อยรับรองหม้อไหม้แม่ดิฉันบ่อย
จริง ใช่คือพี่ดิฉันต้องไปดู เพราะงั้นต้องคอยฝากเตือนนะน้องใบตองนะ
เพราะว่าแม่เนี่ยคือคนเท่าคนแก่นะบางทีลืมเปิดอุ่นไว้แล้วลืม